แต่สำหรับคนที่ยังพอมีอยู่พอจะช่วยเหลือได้

เพราะว่าจะพาคุณผู้ชมไปดูที่พิศนุโลกค่ะ
มีเจ้าของที่ดินเขามีที่ว่างอยู่
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะที่ตรงนี้ในเมื่อเราไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร
เราให้ชาวบ้านเขามาถางแล้วก็มาปลูกพืชปลูกผักดีไหม

แล้วถ้ามันมีเหลืออุ้ยนี่ปลูกผักได้งามมากเลย
คือเขาบอกว่าเหลือจากทำกินแล้วเอาไปขายได้ด้วย

สังคมไทยช่วยเหลือกันมีน้ำใจตลอดเลยนะคะ

ที่ถนนพระองค์ดำตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
ชาวบ้านเขาไปรดน้ำพรวนดินที่แปลงปลูกพืชผักสวนครัว
คือเขาร่วมกันปลูกตรงนี้มีเก้าครอบครัวที่มาปลูกด้วยกัน
พื้นที่ตรงนี้มีไร่กว่าค่ะ
จริงเนี่ย พื้นที่ตรงนี้เป็นที่รกร้าง
เจ้าของก็คือนายธนันชัยวสุธรรมธีรกุล

ผมอยากให้ชาวชุมชนได้มาใช้ประโยชน์ร่วมกัน
เพราะว่าผมรู้คนในชุมชนได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้า
ทีนี้ชาวบ้านก็มาช่วยกันเลยค่ะเอาจอบเอาเสียมาถางวัชพืช
ปรับสภาพหน้าดินแล้วก็มีการทำเป็นแปลงปลูกผัก
แบ่งกันตามพื้นที่ตามกำลังว่าเอ๊ะครัวเธอ
ครอบครัวเธอจะปลูกผักบุ้งนะฉันจะปลูกกวางตุ้งปลูกคะน้าปลูกกระเพรา
แล้วทุกคนก็เก็บได้เอาไปกินในครัวเรือนได้
ก็เป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่าย
เราได้ไปคุยกับเจ้าของที่ดินใจดีอย่างคุณธนันชัยนะคะ
บอกว่าผมซื้อที่ดินแปลงนี้มาประมาณห้าปีกว่าแล้ว
แต่ผมก็ไม่ได้ใช้ทำอะไรช่วงที่โควิดระบาดเนี่ย
รู้เลยว่าชาวชุมชนเดือดร้อนไม่มีงานทำไม่มีเงิน
ก็เลยอนุญาตให้มาปลูกผักในที่ดินผมได้
ใครที่ปลูกไว้เหลือกินแล้วก็เอาไปขายได้ไม่ต้องเอาตังค์อะไรมาให้ผมเลย
ชาวบ้านก็มาใช้ประโยชน์จากที่ดินตรงนี้
แล้วก็บอกว่าอุ๊ยขอบคุณมากขอบคุณคุณธนันชัย
เขาจะได้ต่อน้ำปลาปลาเข้าไปข้างในจะได้รดน้ำผักกัน
นี่ไม่ต้องถือที่รดน้ำให้เมื่อยแล้ว
อีกหน่อยก็รดได้ง่ายแล้วก็สบายด้วยนะคะ
กลายเป็นพื้นที่ส่วนกลางที่ทำให้เกิดประโยชน์แก่ทุกฝ่ายเลยนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ดูผักงามจริงนะคุณผู้ชม
พาไปดูที่สุพรรณบุรีกันบ้างค่ะ
สองสามีภรรยาที่สู้ชีวิตตกงานทั้งคู่
แล้วก็เลยกลับบ้านเกิดที่สระบุรี
ไปเปิดท้ายขายข้าวสารหารายได้มาเลี้ยงครอบครัวค่ะ
ก็ตั้งเต็นต์อยู่ริมถนนมิตรภาพขาเข้าตัวเมืองสระบุรีเนี่ยนะคะ
ก็ตักข้าวสารใส่ถุงเอาไว้ถุงหนึ่งเนี่ยห้าโล
ก็ขายมีตั้งแต่ ร้อยสิบ บาทไปจนถึง ร้อยห้าสิบ แล้วแต่ชนิดข้าวสาร
ส่วนถุงใหญ่หน่อยค่ะหนักสิบห้ากิโลกรัมเนี่ยก็ขายถุงละสามร้อยสามสิบ
ซึ่งทางด้านสามีคือนายอานนท์สวนดอกไม้เล่าให้ฟัง
บอกว่าผมเป็นชาวอำเภอเดิมบางนางบวชที่สุพรรณบุรี
ก็มีอาชีพขับรถรับจ้างทั่วไปนั่นแหละ
พอโควิดสิบเก้าใครจะจ้างผมผมก็เลยคุยกับเมียว่า
เอาอย่างนี้ดีไหมเธอกลับมาขายข้าวสารที่สระบุรี
บ้านเกิดของเธอไหมเพราะถ้าอยู่เฉยเนี่ยเราผัวเมียก็คงอดตาย
ตอนนี้พอมีเงินได้เลี้ยงชีพด้วยนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าเหลือกำไรวันหนึ่งห้าร้อยถึงหกร้อยบาท
อย่างน้อยก็พอซื้ออะไรกินประทังชีวิตได้ด้วย